อีกหนึ่งผลงานนะคะตำรวจภูทรจังหวัดหนองบัวลำพู
ใช้เวลาสามวันแต่จับได้แล้วจำเคสนี้ได้ไหมคะ
ที่มีคนร้ายบุกเข้าไปที่โรงเรียนอนุบาลที่กำลังปิดซ่อมแซม
แล้วไปยิงครูสาวคนหนึ่งจนเสียชีวิตนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นแฟนเก่าที่เพิ่งเลิกรากันไป
สุดท้ายใช่จริงจริงนะคะ ผู้ตายคือนางสาววันเพ็ญนะคะ
ขออภัยอาการสาหัสนะคะยังไม่เสียชีวิตขออภัยค่ะ
ผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บคือคุณวันเพ็ญนะคะ
ถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงในโรงเรียนในวันที่เธอไปทำงานเป็นวันแรก
ครับ จนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ ตำรวจเนี่ยขอสารออกหมายจับนาย
วรวุฒิบุญรัตนวิชัยหรือว่าในป๊อปวัยสามสิบปีค่ะจนกระทั่งเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจนำกำลังเข้าไปจับตัวของในป๊อปได้ที่บ้านหลังนึงที่จังหวัดหนองบัวลำพูนี่แหละค่ะ
ได้ปืนลูกโม่และปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดมาห้าปลอกด้วยรวมถึงมอเตอร์ไซค์ที่ใช้ก่อเหตุ
ก็นำตัวมาสอบสวนที่โรงพัก วันนี้ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวน
ตำรวจภูทรภาคสี่มาที่สภเมืองหนองบัวลำพูนะคะสอบสวนในป๊อปด้วยตัวเองเลย
แล้วก็ออกมาแถลงข่าวว่าในป๊อปรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ปมเหตุมาจากความหึงหวงที่คนเจ็บเนี่ยตีตัวออกห่าง
แล้วก็มีเรื่องของการกู้ยืมเงินกันด้วย เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
แล้วก็พรบอาวุธปืนนะคะคือมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็การพกพาปืนด้วย
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปสภเมืองหนองบัวลำพูค่ะ ก็พอไปถึงเนี่ยยังเห็นพนักงานสอบสวนสอบปากคำกันอยู่เลยนะคะ
แล้วก็คุมตัวนายป๊อปเข้าห้องควบคุม

ป๊อปพูดสั้นบอกว่าไม่ได้เตรียมการ
ด้านญาติคนเจ็บบอกว่าตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุมา

ครอบครัวคืออยู่กันแบบหวาดภาวะแล้วก็กังวลใจเลย
เพราะว่าคนก่อเหตุมีพ่อเป็นอดีตข้าราชการตำรวจด้วย

หรือถึงแม้จะจับได้แล้วก็กลัวว่าติดคุกออกไปแล้วกลับมาเนี่ย
มันจะมีการออกมาตามล้างแค้นกันหรือเปล่า
ครอบครัวบอกว่าเคยเจอผู้เกาะเหตุวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์

เคยถามหลานสาวว่าเออเคยไปบ้านเขาหรือยัง

คนรักกันชอบกันทำไมไม่พาไปรู้จักพ่อรู้จักแม่อะ
ขอขอบคุณตำรวจมากที่ ยังไงอะ
ใช่เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจับได้อะ
แต่ว่าเพิ่งรู้ก็ดีใจ
ใช่กังวลหวัดภาวะเพราะว่าหลานสาวบอกว่าเขาพกปืนตลอดเวลาไง
เราก็ยังเสียใจตรงที่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะมาเกิดกับครอบครัวเรา
เคยบอกกันบ้างไหมว่าให้เลิกยุ่งกับคนนี้เถอะ
ก็เคยบอกก็บอกหลานแต่วันนั้นแหละว่า
ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขาไม่ถ้าเขารักเราจริงเขาคงมาอย่างนี้

ใช่กลัวเขาขนออกมาเขาก็จะมาทำได้
เพราะว่าถ้าพ้นมาได้เขาต้องทำได้อีก
สำหรับอาการของครูวันเพ็ญนะคะตอนนี้ญาติบอกว่ายังคงสาหัสอยู่
คือลืมตาได้แล้วพยักหน้าได้แล้วแต่ว่ายังพูดไม่ได้นะคะ
ก็ขอให้หายเร็วๆนะเธอบอกว่าโอ้โหเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเหมือนเปลี่ยนชีวิตเธอไปเลย ครับ